ส่วนหนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปดูความมันปนความฮานะครับ
ผ่านไปแล้ว หก นัดเป็นชลบุรีบลูเวฟที่นำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
ในระหว่างที่ราชนาวีชุดสีน้ำเงินกำลังฟาดแข้งกับสมุทรสา
ครชุดสีบานเย็นกันอย่างเมามัน ก็ดันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อย่างนี้ก็ต้องลำบากน้องๆเจ้าหน้าที่สนามที่ต้องตามมาเคลียร์กันล่ะครับ
ซึ่งเกมก็หยุดไปนานถึง ห้า นาทีกว่าจะกลับมาแข่งขันกันต่อได้
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ